จากจังหวัดขอนแก่นมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อย
กรณีรถเบนซ์เนี่ยขับรถไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่มีเด็กอายุ สิบหก ปีเป็นคนขับ
จากนั้นดูเหมือนพยายามจะหลบหนีค่ะจนกู้ภัยเขาไปสกัดเอาไว้ได้
ทำให้รู้ว่าคนที่ขับขี่รถคันนี้คือนายทวีไกลคุ้มนั่นเอง
และช่วงที่ชุนละมุนกันอยู่นี่แหละมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะคะ

กินไปแล้วดูดิเดี๋ยวดิ มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วมันต้องชนเรือเขาดีไม่ชนดีไม่ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ เฮ้ยเฮ้ยหนีแล้ว อัดแล้วอัดแล้วพี่อัดคลิปไว้เลย หนีได้ไงหนีได้ไงหนีได้ไง ขวางขวาง เฮ้ยหนีได้ไงอะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแยกสะพานข้ามคลองชลประทาน
ถนนสายพยาบาลโพธารามที่บ้านค้องในเขตเทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรี
เหตุการณ์นี้นายทวีไกรคุปพ่อของนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีเนี่ยนะคะ
เขากำลังขับรถเบนท์ ทะเบียนหกกไก่วแหวน
กรุงเทพมหานคร หลบไปทางเส้นทางบนถนน
เลียบคลองชลประทานหลังจากขับรถชนรถจักรยานยนต์ของ
นายเอกอายุสิบหกปีจนบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็เอารถไปขวางเอาไว้แบบเมื่อสักครู่
ขวางรถให้จอดเอาไว้ จนไปพูดคุยกันนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรได้
ตอนแรกคนที่อยู่ในรถยังไม่ยอมพูดคุยยังไม่ยอมอะไรทั้งสิ้น
จนสุดท้ายรถกระจกลงมามีการพูดคุยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยคือนายทวีไกรคุป
ขณะที่ชาวบ้านแล้วก็แม่ของผู้บาดเจ็บก็เดินทาง
เดินตามมาต่อว่าถึงพฤติกรรมที่พยายามจะหลบหนีค่ะ
ที่เกิดอุบัติเหตุไปแล้วเนี่ยนะคะจนกระทั่งมีการเอารถมาขวางอะไรต่าง

ต่อมานายทวีเนี่ยขับรถกลับไปดูคนบาดเจ็บนะ
แล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าเนี่ยไม่ได้หลบหนี
แค่หาทางเลี้ยวเพื่อจะกลับรถกลับมา

ไปนู่นกลับไปไหน กลับไปเลี้ยวกลับมาหรือว่าไง จะกลับไปบ้านแล้วทำไมลุงชนแล้วทำไมลุงไม่จอด ทำไมลุงเฉียดเขาแล้วทำไมลุงไม่ไม่จอด จะกลับไปบ้าน ไม่ไม่ขับเร็วนะไม่มีที่ไม่มีที่เลี้ยวขับเร็ว ไปเลี้ยว
ไม่มีที่เลี้ยว ไม่มีที่เลี้ยว
มันชนลุงก็ต้องจอดแหละลุงไม่ต้องรอ

เขาบอกจะไปทางนู้นมีที่ตรงนู้นตรงนู้น

ทีแล้ว อ่า อะทีนี้ไปสอบถามเบื้องต้นเนี่ยนะ

เป็นช่วงทางข้ามสะพานข้ามแยก

นายเอกขี่รถจักรยานยนต์จะตรง

จุดนี้แหละค่ะก็เลยมาเกิดเฉียวชนกัน

ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นเห็นท่าไม่ดีนะคะก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเอาไว้ได้

กันที่สภ.โพธารามไกล่เกลี่ยยอมชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ซ่อมค่า
แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลให้กับคู่กรณีด้วย
เห็นว่าค่าซ่อมรถได้ประมาณ สามพัน สามพัน บาท
แล้วก็เสียค่าปรับ เสียค่าปรับไปห้าร้อยบาทด้วย ซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว

นี่จะสิ้นปีแล้วนะ